วันก่อนนำเสนอเรื่องของนายทหารเรือ อ่าฮะ

งขลา คุณธวัชชัยก็บอกว่าได้ศึกษาวิธีการเพาะเห็ดถั่งเช่าสีทองมาจากอินเทอร์เน็ต และถามจากอาจารย์ประจำภาควิชา
ลองผิดลองถูกมาหลายวิธีนะครับจนมาลงตัวที่การเพาะที่โรงเรือนติดแอร์นี่แหละครับ
โดยได้กั้นห้องกระจกติดฟิล์มดำกันสว่างกันแสงสว่างมีเครื่องพ่นความชื้นควบคุมอุณหภูมิให้เหมาะสม
รวมทั้งฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อเพื่อรักษาความสะอาด
เริ่มทดลองปลูกเห็ดถังเช่าสีทองไว้สองร้อยขวดนะครับมั่นใจว่าประสบความสำเร็จ
เพราะว่าภายในสิ้นเดือนนี้ก็จะมีการขยายผลต่อ เพราะว่าตอนนี้นะครับเห็ดถั่งเช่าสีทอง เป็นที่ต้องการของตลาดเป็นอย่างมากครับ ค่ะ
เล่าถึงอดีตนิดนึง ก่อนที่จะเป็นเห็ดถังเช่าสีทองนะครับ คุณธวัชชัยนี่แหละครับ เป็นนักเรียนปีสามนี่แหละครับ ครับ
บอกแม่เนี่ยครับคุณแม่นี่แหละฮะไปบอกแม่ว่าแม่ผมว่าเราน่าจะปลูกเห็ดลิ้นจือนะแล้วแม่เลยพาชวนคุณแม่ปลูกเห็ดลิ้นจือแดงนะครับ
ขายออกออกขายทั่วประเทศ เป็นข่าวเมื่อปีที่แล้วนะครับ ข่าวฮือฮาก็คือครอบครัวนี้เลยทีเดียว น้องคนนี้เรียกขยายต่อนะครับ ครับ
นี่คนรุ่นใหม่นะครับ สามารถที่จะสตาร์ทอัพสามารถที่จะสั่ง แบบคือโรงเรือนแบบคนรุ่นใหม่เลยนะครับ มีเทอร์โมสตาตนะครับ
ตัดแต่งรูปแบบว่าโอเคแอร์จะมากี่โมง น้ำจะออกกี่โมงอะไรต่างๆเขาจะทำแบบนี้เลยนะ
วิธีการเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ หนุ่มน้อยคนนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสไปที่ บ้านเกาะใหญ่
อำเภอสถิงพระจังหวัดสงขลานะครับ รับรองว่าประทับใจ เพราะว่าหนุ่มธวัชชัยเพชรรัตน์
เขาคิดสร้างสรรค์แบบคนรุ่นใหม่จริง ๆ ครับ นี่แหละฮะลองไปดูนะครับ อืม ดู
ดูภาพดูฮะนี่กำลังกำลังการเจริญเติบโตนะครับ
ถ้าออกมาจากนั่นนะครับใช้ระยะเวลาอีกนิดนึง
เขาจะเป็นสีทองหมดเลยนะอยู่ในขวดอันนี้นะครับ
แล้วก็สร้างราคานะครับ ราคาเนี่ยครับหลายบาทที่ข้อมูลของนายทหารเรือวันก่อนที่บอกนะครับ
ส่งได้เป็นหลายแสนน้องคนนี้กำลังจะเป็นเป็นเศรษฐีในอนาคตนะครับ
อีกไม่นานนะครับ ไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุนะ
ของแบบนี้ขึ้นอยู่กับการศึกษาการไปค้นหา
แล้วก็ความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะประกอบอาชีพด้วย